ควงเพื่อนสาวแพงพิชาพัฒน์มาสาดความสวยให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะจ๊ะ
แต่ที่บันเทิงไทยรัฐของเราต้องโฟกัสแบบด่วน
ก็น่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสาวแจ๊กกี้กับปออันนบ
ที่ทำเอาแฟนคลับอย่างเราเนาะทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้เป็นแฟนกันจริง
คือเห็นเขาหยอกล้อหยอกเอิญกันมันหวานมันน่ารักไม่ไหว
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอาไหนจะโมเมนต์ที่หนุ่มปอ
หอบเค้กวันเกิดไปเซอร์ไพรส์แจ๊กกี้ถึงหน้าบ้าน
และอย่างล่าสุดเห็นไหมที่สาวแจ๊กกี้เขาลงภาพชุดบิกินี่โอ้โห
อกเป็นอกเอวเป็นเอวคุณผู้ชมดูเอา
เขาดีมากหนุ่มปอเขาก็อดใจไม่ไหว
เข้าไปแซวบอกไม่ได้ห่วงหรอกเพราะเป็นคนอนุญาตให้แจ๊กกี้ลงรูปเอง

น่ะสิงานนี้แจ๊กกี้ขอชี้แจงด่วนนะคะว่าแหมพี่มันก็ยังไม่ได้สนิทแบบแนบชิดถึงขนาดนั้น
กับปอเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วที่ปอมาแซวว่าก็เป็นคอมเมนต์ฮาอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี้ย
มันก็แค่แซวหยอกเอิญกันเฉยไม่ได้มีอะไรเพราะว่าแจ๊กกี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปขอใครก่อนลงรูปหรือเปล่าเพราะว่าชียังโสด
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะน้องแจ๊กกี้เนี่ยยังฝากบอกไปถึงพี่แจ๊กกะรีนตรงนี้เลยว่า
เธอยังคิดถึงพี่เกรทที่ตอนนี้กำลังดังจากบทขุนหลวงท้ายสระจากละครเรื่องพรหมลิขิต
หรอ ไปเรื่อยไปเปื่ อ้าวเขาเป็นลอยๆหรอ
แต่ว่าก็มีคุยกันมีคุยกันอยู่

อืมใช่ อืม จริงเหรอ ไปเข้าเฝ้ามาแล้วไปเข้าเฝ้ามาแล้ว อืม

ไปเข้าเฝ้ามาแล้ว อ๋อยังไม่ได้เข้า ต้องสู้ หน่อยนะ

เฝ้าเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจ็คกี้มีแฟนนะเดี๋ยวแพงจะกระซิบคนแรกเลย
เออ
เอาจริงนะแม่น้องบองเขาก็แหมเคมีมันได้ไงกับหนุ่มปออันนบ

ใช่แต่ใดคือพี่เกรทไม่เคยมาเม้นต์แบบนี้นะว่า